แต่ว่าเรื่องแรกที่อยากจะขอเนี่ย

หน้าก็ต้องสวยหน้าก็ต้องแต่ง

ทาแป้งทาปาก
เขียนคิ้วคิ้วนี่ก็ต้องเป๊ะ

ยาวงอน
อ้าววันนี้พูดถึงเรื่องของขนตาค่ะ

เห็นไหมบอกแล้วง่ายนิดเดียว

อยากได้ยาวขนาดไหนก็เขียนเอาเลยค่ะ

ไปถึงไรผมยาวไปถึงขาถึงเข่าอะไรก็เขียนไปเลยค่ะคุณ
โอ้โหไม่ต้องเสียเวลาดัดขนตาไม่ต้องเสียเวลาต่อขนตา
นี่อยากได้ยาวเขียนเขียนนี่เขียนไปเลยวาดไปเลยนะคะ
ค่อยนะคะค่อยเขียนเขียนเบาหนังตาจะถลอกแล้วค่ะ นี่มัน ขนตา
หรืองวงช้าง มันยาวแท้ ทำไม ยาวอะไรขนาดนั้นคือเป็นคลิปขำๆนะคุณผู้ชมที่เราเอามาให้ดูกันเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะใครอยากจะทำตาม ว่าไม่น่ามี ได้ไหม ไม่ไหวบ้าง ไม่แนะนำแล้วกันนะใครอยากเห็นอยากดูเอ๊ะอยากทำตามอ่าลองลองก็แล้วกัน
แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะคะแต่